นักมวยนายะนะครับน้องโรดบ้านเจริญศุกร์ก็กลับมาชกก่อนหน้านี้แล้ว

ตามได้หน่อยนะครับความพร้อมของเธอล่าสุดเป็นอย่างไร
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
น้องรถบ้านเจริญสุขเจนวิทย์ก่อสร้างคือดอกไม้ประจำศึกยอดมวยไทยรัฐเลยนะครับ
สร้างชื่อด้วยการชนะสามแพ้หนึ่ง
รับอาชีพแต่ละไฟล์นี่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
เสาร์นี้เธอจะขึ้นสังเวียนท้าชนกับนักชกรูปหล่อ
บังรอนสายันยิมมีเข็มขัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เป็นเดิมพัน

คือว่าเรากะว่าเที่ยวนี้สามยกเราก็จะเดินบทเลยครับ
คือจะไม่ให้เขาหายใจเพราะว่าเขาเป็นมวยฝีมือ
เราจะไม่ห่างเลย แต่ว่าเราจะเสียเปรียบเขาคือนิดหน่อยก็คือ
ลูกว่าที่เราเตี้ยเขาหน่อยนึงแต่ร่างกายเราดีมากครับ
จิตใจเราดีครับ มั่นใจมากครับว่าจะต้องได้แชมป์มาประดับบ้านเจริญสุขของเราเที่ยวนี้ครับ เสาร์นี้จะเป็นเสาร์สุดท้ายของศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับน้องโรสเองก็ถือว่าเป็นดาราประจำศึกนี้นะครับ
จะผันตัวเองนี่เข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนางแบบมันซะเลยอะ

มีแมวมองท่านใดที่สนใจหรือเปล่านะครับ
คิดดูเอาว่าหน่วยก้านแบบนี้ควรจะเป็นนางแบบ
หรือว่าเป็นเพียงแค่พริตตี้รถบัมป์

เสาร์นี้โรสชิงแชมป์กับบังรอนนะคะ
ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆด้วยนะคะ
รถสัญญาว่ารถจะเอาแชมป์มาประดับค่ายให้ได้ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะทางไทยรัฐทีวี
ณ เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ